นีโน่ค่ะย้อนกลับไปอย่างที่บอกนะคะ
เพิ่งมาที่บันเทิงไทยรัฐของเรา

พี่โอเนี่ยจะดิ่งต่ำสักแค่ไหนนะคะ

พี่นีโน่นี่แหละเป็นคนที่คอยผลักดัน

ใช่นะคะพี่นีโน่เล่าให้ฟังว่า

พิธีกรคู่กันทางช่องช่องหนึ่งแน่นอนคอนเฟิร์มแล้ว
ปีหน้าถ่ายแล้วก็เดือนตุลาพฤศจิกานี่แหละค่ะ
เลยวันเกิดพี่โอมาพี่โน่เล่าให้ฟัง

ตอนนั้นความรู้สึกพี่นีโน่ดีใจขนาดไหน
ที่เพื่อนซีคู่ซีจะได้กลับคืนสู่วงการค่ะ

กำลังจะมีรายการกลับมาทำด้วยกันใหม่
เฮ้ยดีใจด้วยค่ะ

เพราะว่า เสนอไปทีแรกนึกว่า
จะไม่มีใครรับเขาแล้วไง
ปรากฏว่าผู้ใหญ่เลือกมาบอกเอาอันนี้

ดีขึ้นแต่ว่าให้หล่อเหมือนเดิม
ต้องใช้เวลากว่านี้อีกนิดหน่อยนะครับ

ก็ค่อยฟื้นฟู

ถ้าทิ้งเขาไว้เขาก็จะเหงา
ผมกลัวอย่างเดียวคือกลัวน้องชายผมคนนี้เป็นโรคซึมเศร้า
อย่างน้อยเขามีงานทำเขามีคนได้พูด
มีคนได้คุยมีเรื่องราวต่างที่ผ่านมาให้สมองเขาได้คิดเรื่องอื่นบ้าง
ได้ทำอะไรบ้างมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีกับเขา

เลิกแล้วแต่ว่าคงมีบ้างปราบปลายแต่คงเล็กน้อย
เพราะว่าแกก็คงกลัวแกเองตายเหมือนกัน
ย้ำนะคะว่านี่เป็นการสัมภาษณ์นะคะย้อนสัมภาษณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม
ก็อย่างที่ได้ติดตามข่าวค่ะต่อไปนี้ก็คงจะไม่มีภาพพี่โอพี่โน่อีกต่อไปนะคะ
แล้วก็วันที่สิบเจ็ดกันยายนอีกไม่กี่วันนะคะ
จะเป็นวันเกิดของพี่โอวรุษด้วยแต่ก็ทราบข่าวร้ายพี่โอเสียแล้วนะคะ
ก็เป็นกำลังใจครอบครัวกับคนที่อยู่ต่อไปนะคะ